เอาค่ะคุณผู้ชมยิ่งใกล้ช่วงเข้าสู่เลือกตั้งเท่าไหร่การเมืองก็ยิ่งเข้มข้นเท่านั้นนะคะ ปล่อยให้ทีมอื่นเขาเปิดตัวกันมานานแล้วก้าวไกลค่ะ
วันนี้เปิดตัวคุณหมิวสิรินพัฒน์นะคะ เป็นผู้สมัครสสเขตบางกะปิ เขาบอกเลยว่าเขาวางแผนตั้งเป้ายึดเมืองหลวงไม่น้อยกว่า สิบห้า เ
แล้วก็มีการอภิปรายรัฐบาลทิ้งทวนด้วย
บอกว่าจะชำแหละออกมาให้ประชาชนได้เห็นให้หมดเลย
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียหาย
สร้างความเสียหายให้ประเทศไปมากน้อยแค่ไหน
เพื่อประชาชนจะได้ตัดสินใจลงคะแนนในการเลือกตั้งครั้งหน้า

นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล

เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักในเขตบางกะปิ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาให้กำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าประชาชนก็น่าจะรู้จักคุณหมิวพอสมควรอยู่แล้วล่ะ
เพราะก็เป็นนักแสดงที่ตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนมาตลอด

ก็เลยขอเสนอตัวเป็นผู้แทนในเขตบางกะปิในพื้นที่กรุงเทพ
คุณทิมบอกเลยนะคะว่าพักตั้งความหวังเอาไว้มาก
อยากจะเปลี่ยนพื้นที่กรุงเทพให้เป็นพื้นที่สีส้มทั้งหมด
อย่างน้อยมั่นใจว่าจาก สิบสาม สามสิบสาม เขตเนี่ย
พรรคก้าวไกลน่าจะได้ สิบห้า เขตค่ะ
ส่วนคุณหมิวเองก็บอกนะคะว่าการที่เป็นคนอยู่ในแสงอยู่แล้ว
หรือว่าเป็นที่รู้จักอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ประชาชนน่าจะตัดสินกันตรงที่การลงพื้นที่

เรื่องของความตั้งใจเรื่องของความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ
อันนี้หมิวว่าน่าจะเป็นแต้มต่อเพราะว่า
ค่อนข้างมั่นใจว่าเวลาทำงานไม่ว่าจะเป็น

หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเส้นทางมาทำงานใหม่เองเนี่ย
มิวค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำงานมากทุกครั้งอะค่ะ

ถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าพักเพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทย

บอกว่ามันก็เป็นสมมุติฐานหนึ่ง
แต่พักขอยืนยันว่าจะไม่จับมือกับพักทหารจำแรงอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติค่ะ
การอภิปรายหนึ่งห้าสองอาจจะต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า
ไม่เหมือน หนึ่งห้าหนึ่ง ที่มีการลงมติถอดถอนไม่ไว้วางใจได้
แต่ก็ขอยืนยันนะครับว่าเนื้อหาความเข้มข้นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริต
เรื่องเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบเรื่องการบริหารราชการที่ล้มเหลว
ทั้งในประเด็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองก็จะอยู่ในหนึ่งห้าสอง
แล้วก็แตกต่างจากครั้งอื่นๆนะครับ
เพราะว่าครั้งนี้พวกผมลงมติไม่ได้แต่ประชาชนลงมติได้

เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นการตรวจการบ้าน
แล้วก็เปิดโปรงนะครับความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้
เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น
ในการที่จะเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ อ่าส่วนการเปิดตัว กับพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์วันที่ เก้า นี้นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร มันก็เหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ ถ้าเปิดตัวแล้วสุดท้ายยังเป็นระบอบของเขาใช้คำว่าระบอบประยุทธ์